อีกหนึ่งคนหายที่ก็ตามอยู่เหมือนกัน

ผู้มนวยการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลชำ

หายไปพอมาถึงตอนนี้ก็เกือบสองเดือนแล้วนะ
ใช่ค่ะหายไปตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วเพื่อนชายคนสนิทซึ่งเป็นนายทหาร
ได้เข้าเดินทางมาพูดคุยกับตำรวจแล้ว

ตำรวจก็สอบสวนแต่ว่าผู้ชายคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐาน
และคดีนี้จะคลี่คลายภายในเจ็ดวันนะคะ
พลตำรวจตรีบุญจันนวลสายรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคที่สามพร้อมคณะ
ได้ร่วมกันประชุมเร่งรัดติดตามคดีการหายตัว
ของนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นผอกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลชำ
อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
จากการประชุมค่ะเจ้าหน้าที่คาดว่าจะใช้เวลา
ไม่น่าจะเกินเจ็ดวันเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้

บอกว่าตอนนี้ขอปิดเป็นความลับก่อนนะคะ
ส่วนนายทหารยศร้อยเอก
ซึ่งเป็นเพื่อนชายคนสนิทของบุคคลผู้หายไป
ขณะนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไว้สี่ข้อหาก่อนนะคะคือหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นลักทรัพย์ของผู้อื่นหรือรับของโจ
มีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวนะ ใช่ค่ะปลอมปลอมหรือใช้เอกสารปลอมและทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น
เอาไปเสียหรือทำให้ศูนย์หายไร้ประโยชน์

ซึ่งนายทหารคนนี้นะคะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในขณะนี้อยู่
ขณะที่ตำรวจก็มั่นใจในหลักฐานที่มี
แต่ว่ายังต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม
ให้เรื่องนี้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ของส่วนคดีเรา มีความคืบหน้าไปมากนะครับ คิดว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังนะครับ ส่วนเรื่องขั้นตอนในการทำงานอย่างไรนั้น เป็นเรื่อง ในการดำเนินการของสำนวนการสอบสวน ขออนุญาตว่าให้เวลาเจ้าที่เราทำงานที่หนึ่งนะครับ เราทำงานหามรุ่งหามค่ำ
ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินเจ็ดวัน ทุกอย่างจะเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นครับ
ผู้ต้องหาจะให้การยังไงเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ
ส่วนเรื่องการหลักฐานเป็นหน้าที่ของตำรวจเราที่จะหาหลักฐานมาสนับสนุนหรือมาหักล้าง
ซึ่งในส่วนนี้เป็นเรื่องสำนวนการสอบสวนในรายละเอียดนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ตำรวจต้องหาหลักฐานเต็มที่ครับ
ก่อนหน้านี้มีหลักฐานที่พบแล้วก็คือรถของนางสาวจุธาพร
แล้วก็เรื่องของไลน์ข้อความต่างในการยืมเงินญาติหรือยืมเงินคนอื่น
แล้วก็เรื่องของการโอนเงินในบัญชีนะครับ
เป็นการโอนต่อกันหลายทอดนะคะก็กำลังสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะสามีและญาติของนางสาวจุธาพรนะคะ
ได้ร่วมมือกันเดินลุยป่าด้านทิศใต้บ้านชำเมง
หมู่ที่ สาม ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์
จุดนี้เป็นชายแดนไทยกัมพูชานะคะด้านเขาพระวิหาร
เขาบอกว่ามีความหวังว่าจะพบร่องรอยของนางสาวจุธาพร
หลังจากที่ตำรวจบอกว่าจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่พบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนางสาวจุธาพร
ก่อนที่สัญญาณโทรศัพท์จะหายไป
ก็เป็นความร่วมมือของเพื่อนบ้านญาติญาติแล้วก็สามีในการปูพรมค้นหานะคะ
นายวิทยาเกรดแก้วต้นหนเรือเดินทะเล
ซึ่งเป็นสามีของนางสาวจุธาพรบอกว่า
จริงแล้วในใจตัวเองเชื่อว่าพันรยาเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยอยากจะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
เป็นการอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้พันรยา
อย่างไรก็ตามอยากจะให้ภรรยามีชีวิตอยู่นั่นแหละนะคะ
แล้วก็ไม่ว่าจะยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่
ก็จะช่วยตามพันรยากลับมา
จริงแล้วสามีคุณวิทยาจะต้องกลับไปทำงานแล้ว
เพราะว่าเป็นต้นหนเรือจะต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
คือสามารถกลับมาบ้านได้นานครั้งหกเดือนกลับมาหนึ่งเดือน
ตอนนี้ครบกำหนดแล้วแต่ว่ายังตามหาพันรยาไม่เจอ
ก็เลยคาดว่าจะลาต่อไปจนกว่าจะเจอค่ะ